ร้องได้ให้ล้าน
ซุมื้อนี้อ้ายยังบ่ทันมีไผในใจนอกจากเจ้า
สู่มือนี่เจ้ามีเขาไอ้นอนเหงาอยู่บักคัก
เรื่องของสองเฮาก็คงสิเป็นไปได้ยาก
เพราะน้องเศร้าหักกันแล้ว ก็เป็นเพลงที่ไพเราะทีเดียวนะฮะ
เพลงนี้ครับถ้าทำสำเร็จบอกได้เลยว่าบ้านที่เอาไปจำนองไว้ได้ไถ่ถอนได้มีบ้านกลับมาเป็นของตัวเองแน่นอนค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะมาครับ ครับผม
เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเต๊ะตระกูลต่อร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท และคุณเต๊ะตระกูลต่อร้อง
ร้องได้ครับ ดีใจด้วยค่ะ ได้ไถ่บ้านคืนแล้วนะคะร้องได้ ครับ
ในเพลงนี้รับราคาสี่หมื่นสี่หมื่นบาทนะครับ จากเพลงของคุณเต๊ะตระกูลต่อนะครับแต่งเอง
นะครับทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองนะครับผู้บ่าวเก่า ลุงจ๋าป้าจ๋าตอนนี้ได้บ้านคืนแล้ว รู้สึกยังไงมั่ง

นี่เราได้เห็นรอยยิ้มของทั้งคู่

ผมแบกมาจากบ้านนี่ผมหนัก

เราจะไปทำยังไงเราจะพูดยังไงก็ยังไม่

เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยของหนึ่งของโลก
นะ

การช่วยเหลือกันการทำบุญนี่มันไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้แล้วการให้ ผมว่าคุณคุณเต้เองก็ชื่นใจ ฉ่ำใจ
แต่ว่าเกมยังไม่จบนะคะตัวช่วยหมดแล้วเกมยังไม่จบเดี๋ยวเราจะเปิดอินโทรให้ฟัง
ถ้าคิดว่าร้องได้แบบถูกทุกคำค่อยเล่น แต่ถ้าเปิดมารู้สึกว่าเพลงนี้ไม่ตรงใจ ครับ

เดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันมาฟังกันก่อนนะครับอินโทร
สำหรับเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

เคยก็ประมาณในการกับเพลงที่แล้ว

คือไม่กดดันให้ลำบากใจครับ เชื่อในตัว
เคารพในการตัดสินใจ ของศิลปินของเรานะคะ ครับผม เคารพตัดสินใจของศิลปินครับ
เมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้วอะไรก็ได้
นี่ชอบคำนี้มาก
นาวาลำเดียวกันแล้วนะฮะ
เอาละครับถ้าหยุดก็สี่หมื่นครับแน่
ถ้าสู้เพื่อจะเอาหกหมื่นก็ได้นะครับ

สองหมื่นเพราะฉะนั้นในเพลงที่สี่นะครับ

คุณเต๊ะครับสู้หรือหยุดครับ
หยุด
สู้ หรือหยุดครับ

หยุดนะครับ

ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะฮะ
ตัดสินใจหยุดคงคิดเหมือนพวกเราอย่าให้ลุงศรี
เขาได้ให้มากที่สุดไม่เสี่ยงดีกว่า
เพราะว่าตั้งแต่ผมร้องเพลงตัวเองร้องทุกวันมันยังกดดันเลย
ผมว่าเพลงนี้มัน ห้าหกปีไปแล้วผมว่า
มันน่าจะพลาดอยู่แล้วครับผมว่าน่าจะ
เต๊ะ มันงดงามตั้งแต่เต๊ะตัดสินใจที่จะมาร่วมรายการแล้วครับ
มันงดงามตั้งแต่มาเป็นตัวแทนให้กับครอบครัวของลุงกับป้าแล้ว
มันงดงามตั้งแต่ตัดสินใจ
ในการเล่นเกมที่พี่บอกเลยว่าไม่ง่ายมากในการแบกภาระของคนอื่น
วันนี้งดงามจริงสำหรับเต๊ะค่ะ
ตอนนี้ก็นะสี่หมื่นพอใจครับค่ะ
ไปสู้กันในสนามนอก ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าถ้าผมขึ้นไปร้องเอง

ได้มาร่วมบุญครั้งนี้รู้สึกยังไงมั่ง
ดีใจแล้วก็รู้สึกปลื้มใจแทนตัวเองเหมือนกันนะครับผม
ที่ได้มานะครับผมก็ไม่ได้ทำบุญแบบนี้ก็นานแล้ว

ครับผมสู้ครับผม ครับ ก็ อย่างเป็นทางการนะครับ
วันนี้ ลุงศรีนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
รับเงินทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรานะครับ
โดยการช่วยเหลือนะครับโดยการทำบุญของคุณเต๊ะตระกูลต่อนะครับ
ไปทั้งหมด สี่หมื่น บาทครับ
และแน่นอนค่ะเราส่งต่อนะคะ
ดาราที่จะมาให้บุญกันต่อเลยนะคะคนสุดท้ายสำหรับแคมเปญนี้นะคะ
แคมเปญร้องได้ให้บุญนะคะนั่นคือคุณแซคชุมแพร
ขอเชิญคุณแซคชุมแพรครับ
แบมือมาแบมือมา เอาไปเก็บไว้ดีนะ ครับ

ส่งมอบแหมนึกว่าส่งมอบบุญส่งมอบความกดดันให้คุณแซคเขาต่อไป

ในฐานะที่เราเป็นคนก่อน

ฝากอะไรถึงคุณแซคก่อนที่คุณแซคจะทำหน้าที่ทำบุญต่อไป
ขอให้ได้ข้ามไปเลยแต่ใบแรกเพราะกลัวไม่ได้สักบาท
เพลงไหนที่ยังไม่ถึงห้าร้อยล้านผมก็ยังไม่ได้แกะร้องครับ

แสดงว่าคอนเสิร์ตชั่วโมงกว่าๆของพี่พี่ร้องเพลงตัวเองเพลงเดียวเลยเหรอ ใช่ไหม โอ้ย
แหมสองคนนี้มากระเทยทับกันตลอด
เก โอ้ย เก
สนุกนะก็ส่งต่อส่งไม้ต่อกันแล้วส่งความกดดันต่อ
หลังจากส่งความกดดันต่อนี่บอกเลยว่าเต๊ะได้พิ้วมากเลยนะ
ต้องขอขอบคุณน้องเต๊ะตระกูลต่อนะครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการเรามาเป็นศิลปินมาร่วมทำบุญกับเรานะครับ

สู้ไอ้สู้ๆ วันนี้ก็รู้สึก

ผมสู้ๆนะครับผม สู้ๆนะครับ จ้า

ทุ่งสู้ชีวิต